จะพาไปที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างดีกว่า
เจ้าชายสายมูค่ะน้องก๊อตจิรพัฒน์ไปเลยดีกว่า
ไปดูซิว่าช่วงนี้เขาไปมูที่ไหน
ไปทำพิธีบวงสวงพญานาคอีกแล้ว
สุดยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้ไปดูบรรยากาศ
โอ้โหชอบภาพมุมโดนมันขลังมาก
มันอลังการ มันเห็นแบบ โดรนมาแบบนี้โอ้โห

ซึ่งพิธีที่ว่าก็คือพิธีบวงสวงพญานาคสี่ตระกูล
จัดขึ้นที่สวนสุนันทาขอนแก่นค่ะ
เป็นสถานที่นะคะที่เขาบอกว่า
กันว่าที่แห่งนี้เนี่ยเป็นจุดเชื่อมแห่งสมบัติเมืองบาดาล ค่ะ
โอ้โหน้องก๊อตเนี่ยในฐานะสายยานพญานาค
ก็เป็นตัวแทนแฟนคลับกว่าร้อยชีวิตเลยค่ะ
ไปไหว้ขอพรให้ท่านเปิดทรัพย์
เปิดโชคลาภให้กับลูกหลานสายใหญ่พญานาคที่มาร่วมงานด้วย

หยิบจับอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองทุกอย่างสาธุจ้ะ

สถานที่ที่สองเป็นอีกหนึ่งจุดที่สายมูไม่ควรพลาดเลยก็คือ
เทวาลัยศิวะมหาเทพ

แค่ได้ยินชื่อมันเหมือนแบบได้บุญไปด้วยคุณผู้ชมค่ะ
น้องก๊อตเนี่ยพร้อมกับแฟนคลับทำการขอพรเหล่าถวยเทพ

ให้ท่านมหาเทพหนุนดวงหนุนบารมี

ก๊อตก็มีเลขมงคลมาฝากด้วย

คือ สี่ แปด

สองแปดแปดสอง ตั้งแต่ทะเบียนเบลล่าแล้ว

แล้วต่อด้วยเลขน้องก๊อตไปเลย

ค่ะนักร้องชายสายมูผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเรามีนักร้องสาวสายบุญค่ะ

หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
ล่าสุดนะคะไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ
เดินทางไปที่เขาลังพัฒนาจังหวัดลบบุรีนั่นเองค่ะนะคะ
นำฐานแล้วก็พานบายสีขอพรองค์ปู่วิรูปักโขค่ะ
ซึ่งท่านขึ้นชื่อว่าเป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติค่ะ
ใครอยากสมหวังนะคะมีโชคมีลาบก็มาขอพรกับท่านได้นะคะ
เหมือนกับสาวเจนของเราเนี่ยค่ะก็มาไหว้ขอพรองค์ปู่ที่นี่หลายครั้งแล้วค่ะ

บอกว่าไม่มีค่ะแต่ว่ามีภาพทะเบียนรถที่ขับไปทำบุญค่ะ

ซึ่งเลขก็คือคอระคังคอนกฮูกสามเก้าหกสองกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
สองเก้า ใช่เออนะ

ก็ใครดูอยู่ตอนนี้เฮงปังทุกท่านเลยค่ะ